วันนี้ข่าวแรกเราจะดูเรื่องของน้ำมันรั่วแต่ว่าย้อนไปก่อน
ย้อนไปก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับจำได้ไหม
ระยองเหมือนกันแล้วครั้งนั้นทำให้อ่าวพร้าวเกาะเสม็ด
ค่ะ อืม ดำไปทั้งหาด ดำไปทั้งอ่าว
วันนี้เกิดเรื่องที่แม่สร้างความประหวั่นพรั่นพรึง

เพราะว่านี่คือเหตุการณ์ที่ท่อน้ำมันดิบครับคุณผู้ชมฮะ
ของบริษัทสตาร์ปิโตเลียม
มันรั่วกลางทะเลระยองเห็นคราบน้ำมันไหมครับเห็นชัดเลย

คือมีความกังวลในตอนต้นว่า
ไอ้น้ำมันดิบสี่แสนลิตรนะคุณวราพรมากมายมหาศาล
มันไหลทะลักลงทะเลแล้วจะทำยังไงกันล่ะทีนี้

ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งไปก่อนเลยครับ

จากบริษัทสตาร์ปิโตเลียมเนี่ย
สตาร์ปิโตเลียมจำกัดมหาชนตั้งอยู่ที่มาบตาพุธระยอง
เกิดน้ำมันดิบรั่วไหลครับจำนวนสี่แสนลิตรจากท่อใต้ทะเล
มันออกมาจากทุ่นรับน้ำมันดิบกลางทะเล
จากการสืบสวนพบว่ามันมีรูขนาด ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร

กับหน้าแปลนของมัน
คือเขาบอกว่าเพลียงทะเลหอยทะเลเนี่ยมันมาเกาะจนเกิดการกัดกร่อน
กัดก่อนของจุลชีพนี่แหละมันทำให้รั่ว
คือหน่วยงานจำเป็นต้องยับยั้งไม่ให้น้ำมันเนี่ยเคลื่อนที่เข้าสู่ฝั่ง
เนื่องจากดูทิศทางลมแล้วเออมันไปทางเหนือ
ในการทำนายการเคลื่อนที่ของคราบน้ำมันในทะเล
แบบจำลองนี้มันชี้บอกว่า กลุ่มน้ำมันเนี่ย
มันจะเข้าสู่ชายฝั่งบริเวณหาดแม่รำพึง
ถึงบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ด
มกราคมคาดการไว้ห้าโมงเย็น
แสนแปดหมื่นลิตรมันจะไปถึงครับ
ขณะที่กองทัพเรือช่วยเต็มที่เลยอากาศยานส่งมา
เรือส่งมานะครับอุปกรณ์ขจัดคราบน้ำมันนะครับ
มาเฝ้าติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่งกำลังสนับสนุนด้วยเป็นกำลังพล
นี่นี่บินมาแล้วบินมาแล้วนี่ฮะนะครับ
แล้วก็เครื่องบินลาดตะเวน
มาบินดูซิไอ้น้ำมันเนี่ยลมมันพัดไปทางไหนนะครับ

มันอยู่ในที่ของมันมันไม่กระจายไปมากมายนัก
นี่เรื่องน้ำเรื่องทะเลต้องไปถามคนนี้

ประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่นี่อาจารย์ทร
อาจารย์ทรเป็นห่วงเป็นห่วงเพราะบอกว่าน้ำมันดิบเนี่ย
มันจัดการยากกว่าน้ำมันรั่วจากเรือนะ
และที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือระบบนิเวศนะครับ
ที่จะกระทบแน่คือหาดทรายตั้งแต่ไหนบ้าง
อาจารย์บอกตั้งแต่เมืองระยองจนถึงก้นอ่าวเลย
ส่วนย่าทะเลที่บ้านเพสวนสนเนี่ย
อาจจะได้รับผลกระทบแหละแต่น้อยนะครับ
เพราะน้ำมันไม่ลงต่ำจนแห้งไป
คราบน้ำมันก็นะไม่น่าจะลงบนย่าโดยตรงทิศทางลมเนี่ย

ถ้าจะกระทบแนวปาการังก็ไม่น่าจะกระทบมากเท่าไหร่

การกำจัดคราบน้ำมันต้องทำอย่างรวดเร็ว

ก็คือการใช้บูมกันคราบน้ำมัน
พยายามตักน้ำมันออกมาให้มากที่สุด

เพียงแต่ว่าการใช้สารเคมีต้องทำในที่ลึกเท่านั้น
มิฉะนั้นสารเคมีกับน้ำมันจะไปรวมตัวกันอยู่ในทะเลที่ตื้นเกินไป
และจะส่งผลกระทบในภายหลัง
คราบน้ำมันที่เข้ามาถึงหาดทรายย่อมส่งผลกระทบต่างๆ
เช่น กลายเป็นคราบทิ้งอยู่บนหาดทราย
กลายเป็นก้อนน้ำมันดินกระจัดกระจายไปทั่ว
ซึ่งทางคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองก็กำลังส่งทีมงาน
ไปตรวจสอบนะครับและเรามีข้อมูลดั้งเดิมอยู่แล้ว
ร่วมมือกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและหน่วยงานอื่นๆ การ
ล่าสุดครับ คุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวง
พยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยืนยันบอกว่า

ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านบอกว่าประเมินจากทิศทางลมด้วยแล้ว

น้ำทะเลจะไม่พาน้ำมันเข้าไปใกล้ชายฝั่ง
ตอนนี้ท่านบอกสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

โดยใช้สารเคมีสลายน้ำมันแล้ว

ที่เสียหายเรื่องของสารเคมีเรื่องอุปกรณ์ต่าง
บริษัทเจ้าของน้ำมันจะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็จะถูกดำเนินคดีด้วยนะนะครับ
คุณผู้ชมครับแม่มีรายงานเข้ามาตอนนี้เลยฮะตอนนี้เลย
ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษครับ
ท่านอัธพลเจริญชันศา
ท่านบอกว่ายืนยันเลยนะ
บอกว่าสามารถกำจัดและควบคุมการกระจายตัวของน้ำมันได้แล้ว
ส่วนผลกระทบมันก็ต้องกระทบแหละ

ขณะที่นายชานะเอี่ยมแสงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ
บอกว่าแม่มันเป็นเรื่องความผิดนะ
ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนแหละทำผิดก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
ทางตำรวจนะครับทางผู้บังคับการ

เดี๋ยวเขาจะสอบสวนหาหลักฐานดำเนินคดีกันต่อไป
ส่วนที่ชายหาดแม่ลำพึงครับน้ำยังใส
คนยังมาเที่ยวเล่นได้ตามปกตินะครับ
ส่วนชาวประมงเรือเล็กบอกว่าแม่
เพิ่งกลับจากไปหาปลามาห่างจากฝั่งไปหนึ่งไมล์ทะเลนะครับ
ยืนยันว่าไม่เจอน้ำมันตอนนี้ก็ยังเป็นปกติอยู่
ก็ขอให้เป็นปกตินี้ต่อไปนะครับ

ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนระยองอยู่
คราบน้ำมันนี่มันสร้างความเสียหาย

ตรงนั้นก็เสียหายหมดอะค่ะนะคะ